ดูเรื่องของสัตว์มีปีก ค้างคาว ค่ะ อ่า
เอาจริงปกติคนเราก็ไม่ค่อยได้เห็นค้างคาวมันจะมาบินไปบินมาอยู่แล้วอะเนาะ
หนุ่มคนนี้เขาบอกเขาจะไปตัดมะระอยู่ในสวน
ปรากฏว่าไปเจอค้างคาวค่ะสามตัวมันอยู่ในเหมือนในห่อห่อ
ที่ห่อมะระอีกทีนึง ใช่เขาก็เลยตัดสินใจเก็บกลับมาบ้านก็แล้วกัน หรอ โอ้
ตอนนั้นเขาก็ยังไม่ได้รู้ว่าตกลงมันเป็นค้างคาวอะไรยังไง
แต่เอามาเลี้ยงเอาไว้ในกรงนกคุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูหน่อย
มันเป็นค้างคาวสีส้มค่ะ นี่ค่ะ เนี่ย
ลองดูเข้าไปใกล้ใกล้เนี่ยจริงคือเขาบอกว่าได้มาสามตัวเลยนะค่ะ
เนี่ยค่ะก็เลยเอามาใส่เอาไว้แบบนี้ค้างคาวสีส้มตัวเล็กสามตัวนี้เนี่ย
น้ำหนักสักประมาณเขาบอกไม่เกินสิบกรัมหรอกเลี้ยงเอาไว้ในกรงนกค่ะ
อยู่ที่บ้านพักในบ้านที่ตำบลทุ่งหลวงอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
พี่เจ้าของบ้านคนที่ไปเก็บมาเนี่ยคือนายศักดาใจดีค่ะเขาบอกเขาจับค้างคาวได้ตอนไหน
เช้าค่ะของวันที่สองกรกฎาคมตอนตีห้าเจ้าตัวเนี่ยเข้าไปตัดมะระอยู่ในสวนค่ะ
แล้วพบว่าเฮ้ยมันมีค้างคาวสามตัวตัวเล็กซ่อนอยู่ในถุงกระดาษ
นี่นี่ถุงกระดาษเป็นแบบนี้ไงคุณเขาจะเอาถุงกระดาษแบบนี้ห่อมะระเอาไว้
เพื่อไม่ให้พวกแบบแมลงหรืออะไรมากัดกิน ใช่ค่ะ
พอเสร็จแล้วเขาไปเห็นปุ๊บเขาก็เลยอะงั้นเอากลับบ้านมาก่อน
ก็ไปเรียกเพื่อนบ้านมาช่วยกันดูค่ะว่ามันคือค้างคาวสายพันธุ์อะไร
เพราะไม่มีใครรู้สุดท้ายก็เลยบอกอะงั้นเลี้ยงเอาไว้ก่อนในกรงนกแล้วกัน
เพราะมันตัวเล็กเจ้าตัวบอกแบบนี้ว่าเอาจริงนะนี่ไม่ใช่ครั้งแรก
ปีก่อนเคยเจอค้างคาวแบบนี้มาแล้วแต่ตอนนั้นเจอหนึ่งตัว
แล้วก็ปล่อยมันไปนะคะกลัวมันจะตายแต่ครั้งนี้เชื่อว่าค้างคาวน่าจะนำโชคลาภมาให้
เพราะเจอทีเดียวสามตัวก็เลยไปหาข้อมูลจากอินเตอร์เน็ตค่ะ
พบว่านี่เป็นค้างคาวยอดกล้วยปีกผีเสื้อ
ตัวพี่ศักดาบอกแบบนี้เดี๋ยวจะเอาค้างคาวทั้งหมดไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ต้องห่วงหรอกนะเขาไม่ได้คิดจะเอาไปขายให้ใครหรือว่าจะเอามาเลี้ยงเอาไว้เป็นของส่วนตัว
ถือว่าเป็นสัตว์หายากนี่เขาเอามาวัดขนาดมันด้วย
ว่ามันขนาดประมาณแค่นี้มันดูน่ารักจริงๆนะ ลองดู สิเนี่ยกางปีกมันออกมาด้วยใจเย็นลูกใจเย็นค่ะ
เรื่องของการเสี่ยงดวงตัวเขาเองกับเพื่อน บ้านเนี่ย แม้แน่นอนค่ะแบบนี้ก็ต้องมีการเสี่ยงกันหน่อย อืม ใจเย็นลูก
เอาบ้านเลขที่ แล้วก็จำนวนค้างคาวไปหาซื้อลอตเตอรี่เพื่อเสี่ยงโชค ตัวครั้งที่แล้วใหญ่กว่านี้

เพราะอะไรล่ะเพราะเขาเอาค้างคาวมาวัดขนาดไง
พบว่าสูงห้าเซนลำตัวกว้างสามเซน

ก็เลยมาบวกกันก็ออกมาเป็นเลขนี้
ผู้สื่อข่าวก็เลยติดต่อไปสอบถามยังคุณสมชายปานพวงแก้ว
ซึ่งคุณสมชายเขาเป็นหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำค้างคาวที่เขาช่องพราน
ถึงเรื่องนี้ค่ะว่าคุณสมชายบอกแบบนี้ว่าค้างคาวที่ชาวบ้านเขาเจอกันเนี่ย
มันคือค้างคาวกล้วยผีเสื้อที่เขาบอกนั่นแหละ
หรือเรียกอีกชื่อนึงว่าค้างคาวสีเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะคะ
ถ้าใครเอาไปเลี้ยงถือว่ามีความผิด
ส่วนค้างคาวชนิดนี้จริงๆเจอได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทย
ซึ่งเขาบอกว่ามันมีความสำคัญต่อระบบนิเวศนะ
เพราะเป็นสัตว์ที่กินแมลงขนาดเล็กค่ะ
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวคนเจอเนี่ยคุณศักดาเขาจะไปปล่อยแหละนะคะ
แหมคุณแล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องขนาดตัวนะ
บ้านเลขที่ด้วย บ้านเลขที่ก็เนี่ยก็เนี่ยสามห้าสามห้าทับหนึ่งเนี่ยนะคะ ใช่